มีคนร้ายบุกเข้าไปยิงเจยุเจ้าของเขียงเนื้อนะครับ

ส่วนคนร้ายอีกหนึ่งคนตำรวจรู้ตัวแล้วนะครับ
กำลังติดตามตัวก็จะถูกแจ้งข้อหาฆ่าชิงทรัพย์ด้วยนะครับ
จากกรณีที่คนร้ายบุกเข้าไปยิงนางยุภากรบุรามรัฐอายุสี่สิบสี่ปีนะฮะ
หรือว่าเจยุเขียงเนื้อเป็นชาวบ้านโนนขาด
ตำบลหัวหนองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
บาดเจ็บสาหัสตอนแรกไม่รู้สึกตัวนะครับ
ผู้ก่อเหตุได้นำทรัพย์สินบางส่วนของคนเจ็บติดตัวไป
คือเป็นเงินสดกว่าสี่แสนบาทแล้วก็ทองคำน้ำหนักยี่สิบห้าบาท
เหตุเกิดเช้าตรู่ของวันที่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมาครับ
ล่าสุดเจยุนั้นก็เสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลขอนแก่น
เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานทางญาติเองก็เตรียมนำร่างของเจยุไป
บำเพ็ญกุศลที่บ้านร่อนดุที่ตำบลกุฎเพียขอมอำเภอชนบท นะฮะจังหวัดขอนแก่น
ทั้งนี้ญาติก็จะยังไม่ประกอบพิธีชาปนกิจศพจนกว่าตำรวจนั้นจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
ขณะเดียวกันทางญาติก็ยืนยันว่าทรัพย์สินของเจยุ
ก็คือเป็นทองรูปภัณฑ์หนักห้าสิบบาทเงินสดอีกประมาณห้าแสนศูนย์หายไป
ไม่ได้ยังอยู่ครบตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้
เพราะว่าทางญาตินั้นมีบัญชีรายการขายวัวจำนวนเงินที่ชัดเจน
ซึ่งเมื่อตรวจสอบดูแล้วเงินหายไป
คาดว่าคนร้ายน่าจะเอาไปด้วยวันที่เกิดเหตุ
ส่วนกรณีที่ทางตำรวจออกมาชี้แจงว่าเงินที่พบเจ็ดแสนบาทนั้นเป็นเงินของคนละส่วนกัน
เพราะว่าเจยุนั้นมักจะเก็บเงินไว้หลายที่นะครับ แง่หนึ่งก็คือว่าทรัพย์สินยังอยู่ครบกับผู้ต้องหา อีกแง่หนึ่งทรัพย์สินยังอยู่ครบ

แต่ทุกอย่างที่มันบอกที่พูดมาเนี่ยคือมันหายไปค่ะ
ทีนี้ส่วนความคืบหน้าของคดีพลตำรวจตรีพรมนัฐเขตฮามคำภัยครับ

จังหวัดขอนแก่นก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยได้เร่งติดตามตัวคนร้ายที่เหลือมาดำเนินคดี
แล้วก็ทราบแล้วว่าเป็นใครบ้างส่วนหัวกระสุนที่เพิ่มเติม
ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นจุดสามแปดหรือว่าจุดสามสองเพราะว่า
ไม่มีปลอกกระสุนตกอยู่ในที่เกิดเหตุเพราะคนร้ายใช้อาวุธปืนชนิดแบบลูกโม่หยิกนะฮะ
แล้วก็ไปพบกระสุนจุดสามแปดบรรจุภายในกล่องอีกยี่สิบสี่นัด
ซึ่งต้องทำการตรวจสอบว่าหัวกระสุนที่ยิงเจยุนั้นเป็นกระสุนที่พบ
เป็นกระสุนชนิดเดียวกันหรือไม่เบื้องต้นก็มีการแจ้งข้อหามร่วมกัน
ทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสเป็นข้อหารร่วมกันชิงทรัพย์
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นจนถึงแก่ความตายแล้วก็ข้อหาอื่นครับ
ส่วนทางด้านของนายวรวิทย์บุราณรัฐวัย สี่สิบแปด ปี สามีเจยุนะคะ
ก็บอกเลยบอกว่าทรัพย์สินภรรยาหายไปจริงๆก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าทองรูปพรรณที่หายไปเนี่ย
หนักห้าสิบบาทเป็นทองที่ใส่ติดตัวยี่สิบห้าบาทและทองที่อยู่ในกระเป๋าอีกยี่สิบบาท
สร้อยคอลูกชายอีกห้าบาทส่วนเงินสดที่หายไปนะคะยังไม่ได้นับ
แต่ก็อย่างที่คุยกันไปแล้วค่ะว่าเป็นเงินจากการขายวัวสิบเจ็ดตัว
ราคาตัวละสามหมื่นบาท รวมๆแล้วเงินสดอยู่ในกระเป๋าถือภรรยา
ประมาณสักห้าแสนบาทได้แต่เงินที่เหลืออยู่และเก็บไว้ในรถยนต์
ยังมีอยู่อีกหลายแสนค่ะซึ่งก็เป็นเงินที่ได้จากการค้าขาย
ไม่ได้เกี่ยวกับเงินขายวัวนะคะซึ่งรายละเอียดเหล่านี้เนี่ย
ก็แจ้งตำรวจให้ทราบไปทั้งหมดแล้วแต่งงว่าทำไมตำรวจถึงให้ข่าวว่า
สินยังอยู่ครบและดูเหมือนจะสงสัยคนในครอบครัวอีก
เขาบอกว่าเขารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมและยังมีข่าวอีกว่ามีการตั้งข้อสงสัย
อาจเป็นการฆ่าภรรยาเผื่อหวังเงินประกันบ้างเรื่องชู้สาวบ้าง
ซึ่งตัวเขาเองเขารู้สึกว่าเหมือนตกเป็นเหยื่อ
เขาไม่เคยพูดหรือว่าให้ข่าวในลักษณะนี้เลยแล้วทำไมถึงมีข่าวแบบนี้ออกมา
เขารู้สึกว่าไม่สบายใจนะคะแล้วก็ยืนยันด้วยว่าเขาไม่เคยคิดฆ่าภรรยาเลย ครับ เพราะว่าทรัพย์สินผมมันหายจริงๆไม่ใช่มันไม่หายแต่ว่าเงินของผมมันมีเหลืออีกตะกร้าหนึ่งครับ ครับ ที่ที่ก็ก็ ครับก็ก็บอกเขาแล้วครับผมก็บอกแล้วว่าไอ้เงินส่วนนี้มันอยู่ตะกร้าที่เขาไม่เห็น ไม่เป็นไรคนเราเข้าเข้าใจผิดกันได้
ไม่รู้ถ้ามันรู้มันเอาไป ก็หมดเลยครับก็ก็ไม่เหลืออะไรเลยหาหาคนผิดจริงอะ ครับมาลงโทษครับไม่ใช่ว่าจะมาหาวงเวียนใกล้ๆครับ หาคนผิดจริง
ขอให้เอาคนจริงมาทำความที่พวกทำความผิดอะครับเอามาลงโทษประหารชีวิตให้
ยังไงขอแค่นี้ครับเอาความจริง
สามีของเจยุก็ยังบอกว่าเคยให้ข้อมูลกับตำรวจด้วย
ว่านอกจากจะมีเขียงเนื้อแล้วเนี่ยภรรยาก็ยังเปิดขายลากขายก้อยด้วย
ซึ่งมักจะมีคนงานสามสี่คนเข้ามานั่งกินประจำ
และคนงานกลุ่มนี้แหละก็จะเห็นเขากับภรรยาเนี่ยนับเงินจำนวนมาก
บ่อยครั้งรวมทั้งชอบหยอกเล่นกับหลานชาย
ซึ่งก็อยากให้ตำรวจเรียกคนงานกลุ่มนี้มาสอบสวนด้วย
อาจจะรู้ว่ามีเงินเยอะไงรวยไงใส่ทองอาจจะรู้ว่าความเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรนะฮะ
ส่วนกรณีที่นายวรวุฒิหรือว่าวุฒิชัย
เป็นน้องชายที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้เนี่ย

พร้อมทั้งเชื่อว่าหลานชายที่อยู่ในเหตุการณ์

นะฮะเพราะว่าขณะที่เกิดเหตุหลานชายสี่ขวบอยู่ด้วย
แล้วหลานชายเป็นคนเห็นว่าเนี่ยคนนี้เป็นคนยิงเจอยู่นะครับ